มาดูต่อกันที่เรื่องน่าตกใจกันหน่อยค่ะ
จู่ถ้าคุณนั่งนั่งอยู่แล้วฝ้ามันร่วงลงมาคุณทำไง

บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่หลายคนเห็นคลิปแล้วตกใจจริงค่ะ
คือกลางบ้านของแม่บานเย็นรากแก่นคุณผู้ชม
ฝ้าเนี่ยถล่มลงมากองตุ้มอยู่ที่พื้นเลย
แล้วก็แน่นอนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้แม่บานเย็นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนะคะ

แคนดี้รากแก่นลูกสาวของแม่บานเย็น

บอกว่านี่คือที่ห้องนั่งเล่นค่ะเป็นศูนย์กลางของบ้านเลย
ปกติลูกหลานจะมานั่งกองรวมกันอยู่หน้าทีวีอยู่ตรงนี้
แล้วก็มีโคมไฟใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นชันเดอเลียเนอะ

ปรากฏว่าวันก่อนเนี่ยนะร่วงลงมาแบบไม่มีปีไม่มีคุยค่ะ
แตกกระจายอยู่เต็มพื้นเลยแต่จังหวะดีนิดนึง
ยังโชคดีอยู่ที่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีลูกหลานไปนั่งไปนอนกันอยู่ตรงนั้นค่ะ
แล้วก็เหตุผลที่ต้องออกมาโพสต์ร่ายยาวแบบนี้คือตามหาช่างค่ะ
มารับผิดชอบหน่อยเป็นเพราะว่าตามตัวไม่ได้จริง
โทรหาเท่าไหร่ก็ไม่ยอมรับพอโทรติดก็ตัดสายซะด้วย
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทีนี้ค่ะหลังจากที่โพสต์ไปไม่นานนี้นะคะ
ทางช่างรีบติดต่อกลับมาบอกว่าลบโพสต์ให้ด้วย
แต่ก็ยังไม่รับปากนะคะว่าจะดำเนินการซ่อมให้หรือว่าจะมารับผิดชอบยังไงบ้าง
คือก่อนหน้านี้พี่แคนดี้เขาบอกว่าก็มีการติดต่อไปบ้างแล้ว
ก่อนที่มันจะถล่มลงมาแบบนี้นะบอกว่าให้ช่วยมาดูหน่อยว่ามันมีอะไรแปลกหรือเปล่า
มันแบบไม่เข้าที่เข้าทางหรือเปล่านะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้พี่แคนดี้ให้ทีมของช่างคนใหม่เลยนะ
มาจัดการซ่อมบ้านให้ก่อนค่ะอันตรายมาก
และจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะทำให้แม่บานเย็นนี้นะคะ
ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบเศษโคมไฟที่ตกลงมาแตกนั่นเองคุณผู้ชม

เชื่อเหลือเกินนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในบ้านเคารพนับถือเนี่ย
อยู่บริเวณนั้นไงมาคุ้มครองให้คนในบ้านปลอดภัยจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
แล้วมันก็แตกอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็กระเด็นไปที่หน้าห้องน้ำประมาณสิบเมตร ค่ะ
แม่เดินไปเหยียบจังหวะดีที่แม่ไม่ได้ลงเต็มเท้ามาก
แล้วมันก็ไม่ได้เป็นแก้วมันก็เลยจึ๊บแล้วก็ปวด
นึกออกไหมเวลาเรา โดนอะไรที่แบบมันไม่ได้บาดเข้าไปเลย ค่ะ
มันเลือดเลือดออกน้อยแต่มันบวมแล้วมันเจ็บอยู่ข้างใน
ทุกคนอยู่ในบ้านหมดแต่ไม่ได้อยู่ห้องนั้นทุกคนก็วิ่งกรูกันมาเลย
เพราะปกติเราจะมีกิจกรรมตรงนี้ทุกวันเสาร์
เราไหว้นับถือองค์พญานาคนะคะองค์ปู่พญานาคองค์พระพิฆเนศนะคะปู่ฤาษี
นะคะ อันนี้ก็ไว้สำหรับปกปักรักษาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เอาเป็นว่าหลายบ้านช่วงนี้ก็ต้องสังเกตกันหน่อยนะ
เพราะว่าช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกหนักนะคุณผู้ชมนะฝ้าเฟอร์เพดงเพดาน
อะไรที่มันไม่แข็งแรงเนี่ยถ้าซ่อมได้ก็ซ่อมกันไปก่อน

นะคะก็ฝากความเป็นห่วงถึงคุณแม่บานเย็นรากแก่นด้วยนะคะ